ความสูญเสียค่ะของคนบันเทิงวันนี้นะคะ
การจากไปของศิลปินเพลงเพื่อชีวิตค่ะ

หรือว่านายมงคลอุทธกนะคะวัยหกสิบเจ็ดปีค่ะ

เพื่อกำลังจะกลับบ้านก็เป็นลมหมดสติไปค่ะ
ต่อมาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ

ที่ศาลาหนึ่งวัดปากน้ำนนทบุรี
ถนนพิบูลสงครามอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ

ดาราอาทิคุณจอยสิริและผ่องโชคนะคะ

ณป้อมตัวแทนบริษัทคาราบาล
อาจารย์จีรนันท์นายศศินเฉลิมลาภนะคะ
ประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียร

เดินทางมาร่วมรดน้ำศพกันอย่างต่อเนื่องเลย
ท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
นอกจากนี้นะคะทุกวันก่อนที่นอกจากนี้ค่ะ ทุกวันก่อนที่

จะมีกลุ่มเพื่อนศิลปินจัดแสดงคอนเสิร์ตที่หน้าศพทุกวันด้วยค่ะ
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ

จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ